ข่าวสารยังมีต่อนะคะเป็นเหตุระทึกช่วงปีใหม่ที่คน
ฉลองปีใหม่จุดพลุกันนี่แหละค่ะ เกิดเหตุว่า ครับ
พลุเนี่ยนะคะมันมีสะเก็ดไฟใช่ไหมคะ
ทำให้เกิดไฟลุกไหม้แล้วบ้านหลังนั้นเนี่ย
มีหญิงสูงอายุเจ็ดสิบแปดปีกับลูกชายพิการนอนอยู่

เรามีภาพเหตุการณ์นาทีที่เข้าไปช่วยเหลือให้ชมค่ะ
อยู่ไหม วันนี้มี วันนี้มี

เข้าไปดิเข้าไปดิ ใส่ใส่ฉีดเลยใส่ฉีดเลย ฉีดดิ
ยาย ยาย ยาย

ยายยาย ตื่นไฟไหม้ออกมาก่อนออกมาก่อน ที่ไหน ออกมาก่อนนะ
โอ้โห เป็นเหตุการณ์น่าตกใจจริงนะคุณผู้ชม
คือคุณยายคนพยายามไปเรียกคุณยายเนอะ

ใช่ค่ะคุณยายตื่นมายังงงอยู่เลยฮะยังไง
ยังงงอยู่ตกอกตกใจเกิดอะไรขึ้นนะคะ
คือคลิปเนี่ยเป็นคลิปจากมือถือของผู้ที่เขาไปช่วยเหลือนะคะ
สองพี่น้องที่เข้าไปเนี่ยก็เข้าไปที่บ้านเลขที่นี้นะคะ
ในพื้นที่หมู่สามตำบลพานทองอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ก็ไปช่วยเหลือยายเจ็ดสิบแปดปีนอนอยู่ในบ้านไม้ค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้กำลังไฟถูกไฟไหม้ลุกโหมเลยค่ะ
ในคลิปนี้นะคะจะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปเรียกยาย
ยายยายตื่นยายก็ฮะไปไหนตกอกตกใจ
ท้ายที่สุดแล้วก็อุ้มยายออกมา
จากนั้นเขากลับเข้าไปบ้านอีกรอบหนึ่ง
ไป อุ้มยายออกมาแล้วนะอุ้มด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะฮะ

พออุ้มยายออกไปเรียบร้อยก็กลับไปอุ้มลูกชายของยาย
ที่นอนอยู่บนเตียงเพราะว่าลูกชายของยายเนี่ยพิการ
ท้ายที่สุดก็ช่วยทั้งยายหลานยายลูกเนี่ยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านของนางนิพาอนุวัฒน์อายุเจ็ดสิบแปดปีนี่แหละ
คุณยายบอกว่าตอนเกิดเหตุก็หลับอยู่ในบ้านไม่รู้อิโนอิเน่อะไร
แต่คาดว่าสาเหตุของไฟไหม้ครั้งนี้น่าจะเกิดจากการจุดพลุฉลองปีใหม่
ยายบอกโอ้ยก็ถือว่าเคราะห์ดีนะที่มีคนมาช่วยได้ทัน
ไม่งั้นยายก็คงถูกไฟไหม้ตายไปแล้ว ฟังเสียงยายหน่อยนะคะ ลงไอ้นี่ไงเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้มันมันยามมาถึงนี่เนี่ยแล้วมันไหม้หมดเลย จะไม่รู้มันเต็มไปหมดน่ะลั่นบ้านลั่นเมือง ลูกหลานชาวบ้านทั้งหลายที่จะเล่นผู้เล่นอะไรล่ะสงสารชาวบ้าน พวกเราพูดมาจากไหนรู้ไหม
น่าตกใจเหมือนกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบพื้นที่บริเวณบ้านเนี่ย
เพราะว่ามีพลุที่จุดแล้วประมาณหกอันถูกทิ้งอยู่ในถังขยะ
ซึ่งห่างจากบ้านยายประมาณแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้น ครับ
ส่วนคนที่เขาไปช่วยเหลือก็คือนายอุทัยมักรุณฑาอายุสามสิบสี่ปี
และนายอุเทนมะครุณทาอายุสามสิบปี

เข้าไปช่วยเหลือยายกับลูก
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าช่วงสักเที่ยงคืน

มีคนร้องตะโกนว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ทั้งสองพี่น้องนี้ก็รีบวิ่งไปดู
ขณะวิ่งไปก็ถ่ายคลิปไปด้วย

มีเพียงแค่คนแก่กับคนพิการอาศัยอยู่นะ

เรียกยายให้ตื่นแล้วก็อุ้มตัวยายออกมาค่ะ
จากนั้นก็กลับไปอุ้มลูกชายยายที่พิการอีกหนึ่งคน
ขณะเดียวกันชาวบ้านในระแวกนั้นก็ช่วยกันดับไฟนะคะ
ก็ช่วยเหลือมาได้อย่างหุดหวิดค่ะ
ก็เลยอยากจะฝากถึงคนที่เล่นผู้จุดประทัดต่าง

เพราะว่าเวลาเกิดเหตุเนี่ยมันไม่สนุกด้วย
มีแต่เรื่องของความสูญเสียนะคะ
แต่ครั้งนี้ตัวของสองพี่น้อง

ที่ช่วยยายกับลูกได้ทันนะคะ